ครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาเป็นคดีฆาตกรรม
ค่ะนะฮะมีคนที่ถูกยิงเสียชีวิตวันนี้คดีเนี่ยคลี่คลายแล้ว
อืม มันเกี่ยวกับวงเงินประกันชีวิต ย้อนไปดูวันนั้นก่อนนะฮะ ค่ะ
มิถุนายนช่วงกลางดึกนะครับสพเขาพนมที่จังหวัดกระบี่
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่สวนยางพารานะครับ
ในพื้นที่หมู่สิบตำบลเขาพนมอำเภอเขาพนม
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางสาวปิ่นมณีสมศักดิ์นะฮะอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
ถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้ากกหูขวาทะลุท้ายทอยหนึ่งนัดแขนขวาอีกหนึ่งนัดนะฮะ
วันเกิดเหตุตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุ ไปเจอมวลบุหรี่สภาพใหม่ตกอยู่หนึ่งมวล
นี่นะฮะห่างจากจุดที่เจอศพสิบเมตรคาดว่าจะเป็นของคนร้ายของมือปืน
แล้วก็มีรอยเท้าเปื้อนดินอยู่ในขนำนะฮะนี่ก็คือหลักฐานที่เก็บเอาไว้ร่องรอยต่าง
จากนั้นก็สืบสวนขยายผล จนสามารถไปจับมือยิงได้นะฮะ
คนที่ยิงนางสาวปิ่นมณีเสียชีวิตชื่อนายวิทยุทธ์ แซ่ซ่อ ชื่อเล่นชื่อโก
อายุสี่สิบห้าปีนี่ไปจับกลุ่มที่บ้านพัก นี่นะฮะ แล้วก็ไปขยายผลต่อ
จนล่าสุดเนี่ยสามารถจับผู้จ้างวานได้แล้วนะครับ ผู้จ้างวานเป็นสองสามีภรรยานะครับ ค่ะ
ชื่อนางสุพัตราดิตบำรุงอายุสี่สิบหกปีกับนายสุรชัยสุวรรณมาศอายุสามสิบเก้าปี
เขาเป็นสามีภรรยากันนี่วันนี้ตำรวจไปจับนะฮะ นี่คือภาพจับวันนี้ใช่ไหม อ่า
แล้วนางสุพัตราเนี่ยเธอเป็นร่างทรงนะ เป็นร่างทรงนะครับ ร่างทรงเหรอคะ
ชุดสืบสวนเนี่ยนี่มาตรวจสอบที่บ้านนะฮะของสุพัตรากับสุรชัยนะครับ
ที่หมู่เจ็ดตะบนเขาพนมหลังจากมือปืนบอกว่าได้เอาเสื้อผ้า
เอารองเท้าผ้าใบหลังจากก่อเหตุยิงเขาตายแล้วเนี่ย
มาให้กับสองสามีภรรยาคู่นี้เพื่อเอาไปเผาทิ้ง
นี่ร่องรอยการเอามาเผาทิ้งนี่เห็นไหมเสื้อผ้ารองเท้าของมือปืน
แล้วบ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับเปิดเป็นสารเจ้า
ชื่อสำนักช่าม้า มีกองขี้เท่าจริงนะฮะ
ชิ้นส่วนรองเท้าผ้าใบที่ถูกเผาเหลืออยู่แค่เล็กน้อยเท่านั้น
ตรงตามที่มือยิงบอกเลยนะฮะคดีนี้นะครับตำรวจเนี่ย
แกะรอยนะฮะ ก่อนหน้านี้นะจนรู้ว่านายวิทยุทธ์
ที่เป็นมือปืนนะครับแล้วมีสองผัวเมียนี้อยู่เบื้องหลัง
นายวิทยุทธ์เนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้รู้จักกับ ทางสุพัตรา
ที่เป็นร่างทรงเจ้าแม่กวนอิม หลอกดูดวงให้ หลอกนายวิทยุทธ์
เอาทรัพย์สินไปจนหมดตัว อ่าแล้วก็ให้นายวิทยุทธ์เนี่ย
มาช่วยทำงานที่บ้าน ระหว่างนั้นลูกชายของนางสุพัตรา
ไปคบหากับลูกสาวของผู้ตายที่อายุสิบเจ็ดปี ค่ะ
นี่เป็นอย่างนี้นะฮะแผนผัง แล้วนางสุพัตราเนี่ยก็เลยออกอุบาย
เกลี้ยกล่อมให้ หญิงสาววัยสิบเจ็ดปีคนนี้นะ สมมุติว่าชื่อเอก็แล้วกัน
ที่มาเป็นแฟนลูกชายเนี่ยให้ไปเกลี้ยกล่อมแม่ตัวเอง
ก็คือนางสาวปิ่นมณีผู้ตาย ให้ทำประกันชีวิตสองกรมทัน
วงเงินเนี่ย รวมกว่าห้าล้านบาทสำหรับเวลาเสียชีวิตเป็นทุนประกัน นะฮะ
โดยนางสุพัตราเนี่ยอาสาเลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวออกเงินค่าทำประกันให้
จะจ่ายเบี้ยเท่าไหร่เนี่ยไม่เป็นไรสองกรมทันเนี่ยเดี๋ยวจ่ายให้
แต่ถ้าเกิดโอ้โหผู้เอาประกันเขาตายเนี่ยเขาได้ห้าล้านกว่าเลยนะฮะ
สำหรับคนที่อาจจะได้เงินประกัน ทีนี้ก็เลยตกลงกันเอาไว้ด้วยนะฮะ
ทางนางสุพัตราบอกกับทางลูกสาวของผู้ตายที่มาเป็นแฟนลูกชายตัวเอง
ว่าถ้าเกิดทางปิ่นมณีเขาตายเนี่ย เงินประกันที่ได้เนี่ย ต้องแบ่งกันนะ
ทางฝั่งของ เด็กหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีคนนี้เธอก็หลงเชื่อนะครับ ค่ะ
ก็เลยพาแม่เนี่ยมาทำประกันชีวิตเอาไว้
จากนั้นนางสุพัตรากับนายสุรชัยสามี ก็เลยให้นายวิทยุทธ์ ที่เอามาทำงานอยู่ในบ้านเนี่ย
ซุ่มยิงนางสาวปิ่นมณี ตอนขี่จักรยานยนต์มาที่สวนยางพารา อืม
เมื่อคืนยี่สิบเอ็ดมิถุนายนจนเธอเสียชีวิตคาที่ นี่เพื่อหวังเอาเงินประกัน

อย่างไรก็ตามนะฮะทุกผู้ชมครับหลังจากที่ตำรวจเนี่ยสืบสวนขยายผลแล้วมาจับได้แบบนี้นะฮะ
ลูกสาวของนางสุพัตรา ไม่ใช่ลูกสาวผู้ตายนะ
อันนี้เป็นลูกสาวของนางสุพัตราเธอบอกเธอไม่เชื่อ
ไม่เชื่อว่าแม่เธอกับพ่อเลี้ยงเนี่ยจะบงการฆ่าอะไรขนาดนี้
คิดว่าแม่ ไม่ว่าความรู้สึกเราว่าว่าเราเชื่อไหม ถ้าตัวเองหน่อยไม่นี่ไม่ใจเสือนี่ไม่รวยได้จริงเลย อืม นั่นแหละที่ที่เขาตั้งข้อว่าแม่เราเนี่ยว่าเป็นแบบนี้ ซึ่งเราเชื่อแบบไหนบ้าง คิดว่าแม่จะเป็นผู้ลงมือแบบนั้นไหม

ส่วนทางคดีนะครับตำรวจก็คุมตัวนางสุพัตรากับนายสุรชัยสองสามีภรรยา
ไปคุมขังไว้ที่สพเขาพนมนะฮะทั้งคู่ปฏิเสธนะครับ
แต่ตำรวจบอกว่าพยานหลักฐานเพียงพอโดยเฉพาะมือยิงเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ไปค้นหาเรื่องการเผาของที่บ้านนะครับเพื่อทำลายหลักฐาน
ก็เลยแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนนะครับ
ปมเหตุก็คือหวังเอาเงินประกันของผู้ตายนะฮะ